ไม่เว้นแม้กระทั่งซุปเปอร์สตาร์พี่อ้ำพัชรภาของเราค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะแกปีชงไงเกิดปีมะเมีย
ที่เมืองไทยนี่ก็ไหว้ปีชงปีชงโอ้โหเยอะแยะมากมายกับอาจารย์ช้างนะคะ
ล่าสุดค่ะคอนเทนต์คอนใจก็ต้องเกิดขึ้นที่ต่างประเทศค่ะ
เรียกว่าเอาจริงเอาจังที่สุดนะคะทับแม่อ้ำใช้คำนี้นะคะ
ขนพลพักไปถึงประเทศฮ่องกงเลยค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็มนะคะทั้งแม่ อ้ำพี่เอสุภาชัยและเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะเพราะมัน โรงเรียนบ้านเรามันจะมันจะหลุดมันจะไม่
และแน่นอนผู้นำคณะนะคะ เสื้อแดงยืนถือธูปนั่นนะคะ หมอช้างค่ะ
แต่แม่อ้ำของเราคือไม่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เท่ากับเชื่อมาก ไหว้หนักค่ะ เออ
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไปกันทั้งคณะขนาดนี้
ไม่ปังให้มันรู้ไปค่ะซึ่งเขาว่ากันว่าฮ่องกงอะ
คือไปไหว้แล้วมันเห็งจริงแก้ได้จริงปังจริงค่ะ
แล้วแม่อ้ำของเราก็ศรัทธาสุดนะคะไหว้ขอพรกัน
เอาจริงเอาจังเสร็จสับโอ้โหเรียกความเห็งความปัง
เปล่งเสียงรวยออกมาแบบดังชัดแจ๋วแหลวมาเลยอะ
คนไทยไปที่นู่นอุ้ยนี่มันคณะทัวร์ไทยนี่
พอเหลียวไปอุ้ยนี่มันคุณอ้ำนี่มันปังมากจริง

รวยรวย ร่ำรวยร่ำรวย เอาล่ะเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวย กันทั่วหน้าเนี่ยจริง
แวบแรกนะแยกไม่ออกว่าไหนพี่เอไหนทูบยักษ์
มาในธีมเดียวกันเลย พี่เอ คนจีนเขาเชื่อสีแดงมันเฮงไง
ทูบสีแดงโอ้นะคะแล้วพี่เอเนี่ยโอ้โห
แล้วที่เห็นเนี่ยค่ะคือไม่ได้ใช้แอปยืดนะคะ
นี่คือทูบจริงที่ฮ่องกงเนี่ยคือต้องปังจริงมันต้องอันนี้เลยนะคะ
แล้วก็เฮงปังแม่แล้วก็ปีชงจะกลายเป็นปีดี
นี่อย่าให้ถึงขั้นต้องแบบเซฟทูบยักษ์นะ
พี่เอไม่ได้ใช้แอปอันนี้ ไม่ได้ใช้แอป ไม่วูบไม่วาบ ค่ะ